คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อดีกว่านะคะ

ต้องบอกว่าเป็นการออกอีเวนต์หลังจากที่เธอบินกลับมาจากแพรลีสค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการบินไปต่างประเทศในรอบสองปีของน้องคิมนะคะ
นอกจากจะไปร่วมชมแฟชั่นนะคะแล้วก็ทำงานกับแบรนด์ดังแล้ว
นะคะยังได้มีโอกาสกระทบไหล่ดาราดังระดับโลกมากมายค่ะ
เราได้ดูภาพกันไปแล้วนะคะรีฮันน่าไงเธอ
ซึ่งสาวคิมบอกว่าโอ้โหพี่จีซูเป็นคนน่ารักมากนะคะ
แล้วก็เป็นกันเองมากค่ะ
พูดจาทักทายเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ

ซึ่งคลิปนี้นะคะตัวของคิมเองยอมรับว่า
ก็คือระแวงเหมือนกันกับสถานการณ์โควิด
เพราะว่าตอนที่ไปเนี่ยคือเขาเพิ่งประกาศ

แต่โชคดีนะคะที่กลับมาปลอดภัยค่ะ
พร้อมกันนั้นนะคะคิมเบอร์รี่ก็ได้เผยด้วยนะคะ
เรื่องที่น้องยายาเนี่ยค่ะเพื่อนสนิทค่ะ

เพราะว่าตอนนี้ยายาไม่มีอาการที่เป็นอันตรายเลยล่ะค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะที่ทำสำเร็จ
เพราะว่าก่อนบินเนี่ยคือกังวลมาก

จะเป็นโควิดที่นี่แล้วไม่ได้บินอะไรอย่างเงี้ยอยู่ได้ประมาณสองวันอะมันมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย อันเนี้ยแหละมันคือสิ่ง
ที่เรา อยากทำ
ใช่คือสิ่งที่เราคิดถึง
ได้เห็นหน้าได้คุยได้เห็นแบบการออกสีหน้าของคนอะไรอย่างนี้
คุยค่ะคุยแล้วก็คือนางก็บอกว่าคาดว่าแบบน่าจะติดจากที่นู่นมั้ง

ตอนนี้คือมันแปลกมากเลยอะ
คือไม่มีใครรู้เลยว่าติดมาจากไหน

ยังไม่มีอาการอะไร ค่ะ
แฟนน้องยายาก็สบายใจกันไปนะคะคุณผู้ชม

ค่ะ คือคิมบอกว่าจริงถูกถามเรื่องนี้มากนะคะ

เพราะว่าล่าสุดในงานแต่งงานของสาวมะปรางเนี่ยค่ะมิลาการเนี่ยค่ะ ช่วงรับช่อดอกไม้นะคะ คือคิมเองก็บอกเลยพี่หนูต้องหลบเลยอะเพราะว่ากลัวรับช่อดอกไม้มาแล้วทุกคนก็จะต้องมาถามไงกลัวความกดดันค่ะ แต่ก็เธอก็บอกว่าจริงๆอะก็คือตอบแบบติดตลกไปนั้นแหละค่ะ เพราะว่ารู้ว่าถ้ารับช่อดอกไม้ได้ก็ต้องเจอคำถามแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอรับ

ไปฟังกันหน่อยค่ะ
ว่าใครพร้อมก็ไปเลย ไปก่อนเลย
วกันนานแล้ว
ว่าสองคนนั้นน่าจะไปก่อนแล้วคิดว่า
ปีนี้คงแบบ คงไม่น่าทันค่ะ

ปีหน้าว่างก็เริ่ม ก็จริงๆ plan ไว้แบบแบบนั้นนะคะแต่ปีนี้ก็คือทำงานให้เต็มที่ก่อน

แต่น้องคิมอาจจะยังไม่รู้ว่า

อย่างที่บอกไปคุณหมากเขาเตรียมงานแต่งตลอดนะ

เขาเรียกว่าอะไรออร่าความเป็นเจ้าสาวมันมา มันมา
คือน้องคิมแบบสวยสวยขนาดไปวัดยังสวยอะ